ยังอยู่กันที่เรื่องราวของการเมืองนะคะ

ฉะนั้นตอนนี้หลายคนตื่นตัวแล้วก็ตื่นเต้นด้วย
อ่าถ้าอย่างนั้นไปตามกันต่อเลยแล้วกันนะคะ
ทางฝั่งของพัก ก้าวไกล
ที่เขาบอกว่าหัวหน้าพักไปตรงไหนมันเหมือนตลาดแตกอะ
โอ้โหด้อมเต็มเลยด้อมส้มใช่ไหมเมื่อวาน เออนะคะ
แล้วเมื่อวานบรรยากาศใครบอกว่าไปดูเวทีปราศัยประหนึ่ง
เหมือนไปงานคอนเสิร์ต โอ้นี่แหละค่ะ ใช่
คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะคะก่อน
หนึ่งเดียวคันดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกลค่ะ
ขึ้นรถหาเสียงช่วย ผู้สมัครส สไป ตั้งแต่ ช่วงเช้า เลยนะก้าวไกลทั้งแผ่นดินนี่คือการปราศัยครั้งสุด
ก็เริ่มตั้งแต่ตรงไหนล่ะย่านพระรามสองนะคะ
ไปชุมชน เจ็ดสิบ ไร่นะคะ ต่อด้วยสุขุมวิท ยี่สิบสาม แล้วก็ทองหล่อ
ตลอดทางเนี่ยอย่างที่เห็นแบบนี้เลย

อบดอกไม้ให้กำลังใจขอถ่ายรูปเป็นจำนวนมาก
คุณพิธาให้สัมภาษณ์ถึงการลงพื้นที่นะคะว่ามั่นใจมาก
แล้วก็ยังมีเวลาถึงหกโมงเย็นวันนี้ด้วย
จึงใช้ยุทธศาสตร์เติมน้ำให้เต็มช่วยผู้สมัครหาเสียง
ในพื้นที่ที่อดีตผู้สมัครพรรคอนาคตใหม่ได้คะแนนเป็นอันดับที่สอง
ในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาค่ะ
ตอนนี้ ร้อยหกสิบ แต่ว่าอย่างที่บอกมันก็ในใจผมก็มีอยู่แล้ว
เขตที่รู้สึกว่าถ้าเราประเมินกันอย่างตรงไปตรงมาเนี่ย
ชนะหลักร้อยหลักพันหรือแพ้หลักร้อยหลักคน
แต่คราวนี้วิธีการคำนวณตอนนี้มันมีตกน้ำ

จะเติมน้ำแล้วก็ส่งอย่างคุณต้าเข้าเข้าสภาไปดูแล
พ่อแม่พี่น้องชาวคลองเตยวัฒนาด้วย แล้วก็เขตนี้เขตบ้านหัวหน้าแพ้ไม่ได้ ในขณะที่พรรคเพื่อไทยนะครับ คุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรครับและคุณเศรษฐาทวีสินสองแคนดิเดตนายกรัฐ
ของเพื่อไทยก็ขึ้นรถจิ๊บสีแดงเลยครับแห่หาเสียงใจกลางเมืองกรุงครับคาราวานขบวนรถแห่สามสิบสามคันเพราะกทมรอบนี้แบ่งเป็นสามสิบสามเขตนะฮะก็กระจายกันไปครับ นัดรวมพลกันที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยจะเห็นว่าหลายพรรคสตาร์ทตรงนี้นะฮะ แล้วก็รวมพลกันหลังจากนั้นครับ ค่ะ

เพื่อจะสื่อว่าพรุ่งนี้หลังการเลือกตั้งประเทศไทย

เคลื่อนขบวนไปที่ไหนบ้างสยามสแควร์ครับ

มีครอบครัวชินวัฒน์ขึ้นรถแห่ช่วยหาเสียงด้วยนะครับ
ก็พี่ชายพี่สาวคุณอุ้งอิงนะฮะ
นั่นเหมือนจะเห็นคุณโอ๊คพันธองแท้เดินอยู่นะ
แล้วก็เมื่อกี้บนรถก็มีนะครับ

คุณอุ้งอิ๊งได้พูดถึงการกลับมาของประเทศ
การกลับมายังประเทศไทยของคุณทักษิณชินวัฒน์ด้วยนะฮะ
บอกว่าทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมครับ
คุณพ่อพูดอย่างนั้นนะคะ อันนี้ก็อิงก็คุยกันยังไม่ได้คุยกันในรายละเอียดมากนะคะ ก็จริงๆเรื่องเรื่องเดือนเนี่ยก็ คุยกันแล้วก็คุณพ่อก็ก็ก็ทวีตออกมานะคะ อิงก็รู้สึกว่าเออมันอาจจะบวกลบนิดหน่อยไหมไม่แน่ใจเหมือนกัน อันนี้ก็คือยังไม่ได้คุยในรายละเอียดค่ะ แล้วก็เมื่อวานนี้ที่พูดบนเวทีก็เป็นเหมือนเป็น
ประเทศไทยจะก้าวคืนสู่จุดที่พี่น้องประชาชนคนไทย
ได้รัฐบาลจากการเลือกตั้งที่เป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริง
ปีที่แล้วยอมถอยเพื่อให้ประเทศและประชาชน

เพราะเชื่อว่าสักวันหนึ่งประชาชนจะได้รับชัยชนะ
การเลือกตั้งครั้งนี้จึงนับเป็นโอกาสสำคัญ

ด้วยอำนาจจากปลายปากกาของเราทุกคน
และนี่ก็คือความเคลื่อนไหวของแต่ละพรรคการเมืองในวันนี้นั่นเองนะคะ